นาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูเหตุนี้น่ากลัวเหมือนกัน
น่ากลัวเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อาจจะล้อรถยนต์มีปัญหา
และต้องเปลี่ยนล้อรถด้วยตัวเองโดยใช้แม่แรงยกรถขึ้น
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาที่สมุทรปราการนะคะ แล้วก็คลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นนาทีชีวิตของหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปี
เปลี่ยนยางอะไหล่แต่ว่าแม่แรงยกน่ะหล่นลงมาทับศีรษะ
อาการสาหัสเลยนะคะเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนยาง
เราจะต้องมุดเข้าไปใต้ท้องรถนั่นแหละค่ะ
คือถ้าเราไม่ชำนาญแล้วก็เราค้ำแม่แรงไว้ไม่ดีเนี่ย

ใช่ค่ะ วงจรปิดลานจอดรถภายในที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทร
ปราการจับภาพวินาทีชีวิตของชายไทยรายหนึ่งได้
นี่ค่ะนี่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะคะ

คือพอแม่แรงมันซุดนะฮะรถก็ลงมาทับคนที่กำลังเปลี่ยนอยู่ข้างล่าง
แล้วก็คนที่เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี

จะยกรถก็ยกไม่ไหวแต่ก็พยายามจะช่วยเต็มที่นะครับ
ค่ะก็นี่แหละค่ะมีพลเมืองดีสองคนเดินผ่านมาในช่วงของการเกิดเหตุพอดี
แล้วก็พยายามที่จะช่วยนะคะ
ทำให้เขาก็พยายามยกรถเหมือนกัน
แต่ว่ายกรถไม่ไหวก็เลยตะโกนเรียกประชาชนที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุกว่าสิบคนมาช่วย
ทุกคนก็พร้อมใจยกรถขึ้นแล้วก็ดึงร่างของผู้บาดเจ็บออกมา
จากนั้นประสานอาสา สมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าเจ้าของรถขับรถคันนี้ไปจอดที่บริเวณเกิดเหตุ
แล้วก็พบว่ารถของตัวเองเนี่ยยางแบนยางแบนที่ล้อด้านหน้าข้างซ้ายนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์หาผู้บาดเจ็บให้มาช่วยเปลี่ยนยางอะไหล่ให้
ผู้บาดเจ็บเดินทางมาพร้อมกับยางอะไหล่
แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้เนื่องจากแม่แรงที่ยกตัวรถครั้งแรกความสูงไม่พอ
เจ้าของรถก็เลยเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหาแม่แรงตัวใหญ่มาช่วยอีกแรง
แต่ปรากฏว่าผู้บาดเจ็บรอไม่ไหว
ก็เลยพยายามลงมือแก้ไขด้วยตัวเองจึงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ ครับ